มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะ มีรถกระบะไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์แล้ว
หลบหนีมีผู้บาดเจ็บด้วยหนึ่งรายทีนี้เรื่องไม่จบแค่นั้นเพราะว่าผู้ก่อเหตุ
คืออยากรู้ ว่ามันเป็นยังไงขับหนีไปแล้วแต่กลับไป เปลี่ยนชุด ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ไปเปลี่ยนชุดแล้วเข้ามาเหมือนเป็นไทยมุงอะคือมาสังเกตการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังไงอะไรบ้างเนี่ยนะคะปรากฏว่าตำรวจนำหลักฐานจากกล้องสแกนใบหน้า
แล้วจับภาพได้ไงเลยเจอว่าไอ้คนนี้มันตีเนียนมามุงดูเหตุการณ์
สุดท้ายก็เลยตามไปรวบตัวค่ะ ตำรวจเขามีเทคโนโลยีนะคุณ
นี่แหละอุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นบนถนนสายทวีรัฐโคกวัดตำบลคอหงอำเภอ
หาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังเกิดเหตุตำรวจเนี่ย
ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพ

คือนางดารุณีอรันดรอายุห้าสิบเอ็ดปี
อันนี้บาดเจ็บหนักอยู่นะคะแขนขาหักผิดรูป
ชุดกู้ชีพก็ช่วยประถมพยาบาลรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ

ส่วนรถคู่กรณีที่เป็นรถกระบะเนี่ยหนีไปแล้วนะคะ
ฟังเสียงของผู้ที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ เขาก็ไปเลย ผู้ชายค่ะใส่เสื้อแขนกุด ตรงนี้ที่ว่ามันจอดตรงนั้นเลยถึงไม่ลงเดี๋ยวนั้นยังตรงไหน
ต่อมาค่ะพันตำรวจโท
พัฒนันภักดีดำรงทรัพย์รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.คอหงและชุดสืบสวน
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ
ทะเบียนบใบไม้งองูสี่หนึ่งแปดพัทลุงค่ะ
ตำรวจก็เลยใช้เทคนิคแนวทางการสืบสวน สแกนใบหน้าคนขับรถกระบะ จากกล้องบันทึกเนี่ยนะคะ ที่ติดอยู่ที่หน้าอกของตำรวจชุดสายตรวจ
ยืนตีเนียนเนี่ยเป็นไทยมุงอยู่ด้วย
เสื้อกีฬาสีดำกางเกงบ็อกเซอร์ลายขวางสีขาวเนี่ยนะคะ
มาทำเป็นมุงดูเหตุการณ์กับเขา

มีโอสีส้มดำก่อนจะขี่ออกไปจากจุดเกิดเหตุ

ทีนี้ชุดสืบสวนก็เลยขยายผลไปตรวจค้นที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลควนจงที่นายธนันทำงานอยู่
แล้วก็เลยนำตัวมาสอบสวนที่โรงพักค่ะ
เขาก็เลยสารภาพนะคะว่าเป็นคนขับรถกระบะที่ก่อเหตุจริง
เกิดเหตุแล้วเนี่ยขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถของผู้บาดเจ็บขับขี่อยู่ด้านหน้าและเป็นทางโค้ง
เขาก็เลยขับรถเบียดและเฉียวชนจนรถจักรยานยนต์นี้ล้มค่ะ
ทีนี้ลงไปดูเหตุการณ์แป๊บหนึ่งก่อน
แล้วก็วิ่งกลับไปที่รถขับกลับบ้านพัก
จากนั้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันนึงย้อนมาดูจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
โดยเดินปะปนมากับชาวบ้าน
คือมามุงมาแอบดูแล้วก็หนีไป
เบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท

และไม่หยุดรถลงมาให้ความช่วยเหลือคนเจ็บหรือแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ
คนขับรถกระบะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแม้ก่อนหน้านี้จะสารภาพ

ตำรวจก็ยึดรถกระบะไว้เป็นของกลาง
และก็จะต้องเร่งสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องศาลจังหวัดสงขลาต่อไปค่ะ